ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุทัยธานีก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาตามหาสามีที่หายตัวออกไปจากบ้านหลายวันแล้ว
ก่อนจะหายตัวไปเนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงชื่อวัลลีมาเรียกอยู่
เรียกชื่อสามีอยู่สามครั้งนะเรียกแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปที่ไร่
แล้วก็หายไปเลยฮะเนี่ยยังหาไม่เจอนะ
นี่เป็นภาพที่วันนี้นะครับทางครอบครัวทางชาวบ้านก็ยังช่วยกันหานะครับ
ไปจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทาง ทำพิธีเปิดป่าด้วยนะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหายังหาไม่เจอนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่อุทัยธานีนะครับบ้านที่เกิดเหตุที่มีผู้หายไปเนี่ย
คือบ้านของนายสุรพลสัตว์ธรรมอายุห้าสิบปีนะครับ
อยู่ที่หมู่สิบสามตำบลตลุกดูอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
หายตัวไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
นี่ครับคนนี้ครับนายสุรพลสัตว์ธรรมอายุห้าสิบปีนะฮะ
หายไปอย่างปริศนา ลูกเลี้ยงของนายสุรพลนะครับ ค่ะ
ชื่อนางสาวคณิตถานะบอกว่าเมื่อวานนี้ แม่ไปตามหาพ่อ
ที่สำนักสงฆ์วัดเขาแป้ หลังจากมีคนบอกว่าเห็นพ่ออยู่ที่นั่น
แต่ไปถึงก็ไม่เจอนะ มีคนบอกว่าพ่อเนี่ย
ไปที่นั่นจริงนะฮะสำนักสมวัดเขาแป้นะครับ
ก็บอกว่าพ่อเนี่ยบอกว่ากลัวคนจะมาทำร้าย
ลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงพ่อมาก
สี่วันแล้วยังไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไปตามจุดที่คนเจอก็ไม่ไม่เห็นนะฮะ
แล้วพ่อตอนที่ออกจากบ้านไปตั้งแต่วันจันทร์ไปตัวเปล่านะครับ
โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีติดตัวไป

ตอนนี้เป็นห่วงมากไม่รู้ว่าจะอยู่กินยังไง ส่งที่ว่าคนนี้ไปมา แล้วเราก็ไปสอบถามแล้วเขาว่าใช่ยืนยันว่าใช่แน่นอนว่าคนนี้ไปที่
แล้วตอนนี้พอเราไปก็ไม่เจอตัวอีกแล้วแล้วก็แบบเหมือนเขาแบบเดินไปเรื่อยอะ คือว่าเขาเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน จะกลับบ้านแต่ว่าเขาบอกว่ามีคนตามทำร้ายเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่ที่จากที่คนที่วัดบอกนะคะ

ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเดินขึ้นถนนให้คืนเลาะป่าไปอะไรประมาณนี้ค่ะ

มีชาวบ้านมาแจ้งว่าเจอตัวนายสุรพลนะครับ
ไปเดินอยู่แถวเถียงนาหลังบ้านนะฮะ
เป็นบ้านของนางแจ๋วซึ่งเป็นญาติกัน
อยู่ห่างจากจุดที่หายตัวไปสิบกิโลเมตร

ก็ขับรถไปที่บ้านนางแจ๋วเลย

ส่วนนางแจ๋วยืนยันว่านายสุรพลไม่ได้มาที่บ้านนะครับ
ไม่มีใครเห็นด้วยเมื่อเช้าทุกคนไปทำธุระกันหมดนะครับไปทกศฮะ
กลับมาถึงบ้านเอาก็มาเจอภรรยาของนายสุรพลมาถามหาว่าเห็นสามีไหมสามีอยู่หรือเปล่า
แต่ก็ไม่เจอนะ ถ้าเจอเนี่ยก็เขาก็ฝากบอกกันไว้ว่าถ้าเจอเนี่ยก็ให้เกลี้ยกล่อมให้กลับบ้านด้วย
แล้วภรรยานายสุรพลเขาก็ขับรถไป เนี่ยนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนบอกว่าเจอ แต่พอครอบครัวไปตามก็ไม่เจอ ค่ะ อืม
นางลำไพขาวหอมอายุหกสิบแปดปีลูกพี่ลูกน้องกับภรรยาของนายสุรพลนะครับ
ซึ่งนายสุรพลนำรถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ ก่อนจะเดินเข้าไปในไร่แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่วันจันทร์หายไปอย่างปริศนานะ
บอกว่าประมาณเก้าโมงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานายสุรพลขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วเดินเลาะข้างบ้าน ไปจนเย็นจนค่ำรถก็ยังจอดอยู่
กระทั่งญาติโทรมาบอกว่านายสุรพลหายตัวไป แล้วรุ่งเช้าตำรวจก็มากันเต็มบ้าน
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์นายสุรพลไปตรวจสอบเธอบอกว่าตอนนี้เธอกลัวมาก
เพราะที่บ้านมีแต่คนแก่แล้วก็เด็กกลัวว่าจะมีใครมาทำร้าย
เพราะได้ข่าวว่านายสุรพลเนี่ยหนีคนที่จะมาทำร้ายก็เลยไม่รู้ว่าหนีไปไหนบ้าง
ตอนนี้เครียดมากจนต้องร้องไห้ทุกวัน
ไม่มีผู้ชายเลยสักคนก็อยู่กันแค่เนี้ย ไม่ใช่ว่าแม่ไม่กลัวนะแม่กลัวนะลูกแม่กลัวกลัวมาก
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราก็เลยพยายามดูร่องรอยนะครับ
ลองไปที่เล้าเป็ดของนายสุรพลนะครับคาดว่านายสุรพลเนี่ย
เดินจากบ้านนางลำไพรมาระยะทางสักหนึ่งถึงสองกิโลเมตร
แล้วจะลัดเลาะตามทุ่งนา
ตรงนี้จะใช้เวลาเดินประมาณสิบนาทีนะครับ
แถวนี้คาดว่าจะเป็นจุดที่พอมาแถวนี้ก็หายตัวไป
ข้างในมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
แล้วเป็ดเนี่ยเป็นลักษณะกระต๊อบเก็บของมีรั้วรอบขอบชิด

เล้าเป็ดนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้นไปแล้วนะครับ

ตรงนี้ฮะ ส่วนญาติกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังคงค้นหาตัวอยู่นะครับ
ถ้าใครพบเห็นเบาะแสผู้ชายคนนี้นะครับ
ตามภาพนี้นะครับท่านแจ้งได้สพตลุกดูอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าหายไปไหนฮะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา